ขยับให้เขาหน่อย

วันนี้นะคะเราก็เปิดตัวลิปสติกอันใหม่ล่าสุดค่ะ
ซึ่งติดทนยาวนานจูบยังไงก็ไม่หลุด

นี่คือสโลแกนซึ่งย่าขอ confirm ว่ามันไม่หลุดจริง
ค่ะ วันนี้เรามาเปิดตัวด้วยการแบบว่าเต้นแบบเบาๆกับ ใช่ค่ะก็เอิ่มมีความแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงแบบ
ปกติทุกปีจะเต้นแล้วแม่ก็ร้อง

เขินไม่เขินไหมเมื่อกี้ท่าเซ็กซี่เมื่อกี้ที่โชว์
แดนเซอร์กลุ่มนี้ของพี่อู๋

ความแตกต่างของสีของคอลเลคชันนี้เป็นยังไงบ้าง

ที่ทำให้เขาแบบว่าติดทนยาวนานค่ะ
ทาครั้งเดียวก็อยู่ สิบเก้า ชั่วโมงค่ะ

ที่ที่ทาแค่หนึ่งอย่างแค่ปากเรา

แบบนี้ใครจูบก็ต้องติดวงไปด้วยเลย

มันจะอยู่กับเราไปเสมอค่ะจูบใครก็ไม่มี

ความมั่นใจเรายังไงบ้าง อืมหนูคิดว่า
เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินออกจากบ้าน
แล้วเราพร้อมสำหรับทุกอย่างในโลกนี้ได้ค่ะ
ก็ถ้าสีลิปแบบว่าพุ่งออกมา
เห็นจากไกลยังไงเราก็มั่นใจอยู่แล้วค่ะ

ก็แบบว่าเดินข้ามถนนนั่ง

พร้อมที่จะแบบเจอทุกอย่างได้อะไรอย่างนี้

ถามถึงเรื่องวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้าง
สนุกดี

เป็นปีแรกที่

จัดวันเกิดแบบสี่ห้าปี
แต่ก็ได้ดอก คือเราจัดเอง ดอกไม้เยอะ
จัดเอง ตอนนั้นดอกไม้เยอะมาก

ของขวัญก็ก็ได้อยู่ค่ะ มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ

ที่สุดคือจากแม่ค่ะ ได้ชวนเพื่อนเขาหมดทุกคนไหมย่า

บางคนก็ว่างบางคนบางคนก็ไม่

ใช่ เอ่อ ลืมหรือยังไงคะ

เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา ว่าเออมินไม่ลงรูปเราอะไรอย่างงี้ ละครเราอะไรเหรอ อ๋อ
อะไรอ่ะอย่างหลายคนไม่เห็นระเด็ดก็เลยมีความแบบเอ๊ะยังไงกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
มีความแบบ เอ๊ะ ยังไงกันเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อืมเอ่อคือ เอ่อจริงๆมันคือวันเกิดพี่หมากด้วยอะค่ะยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องมีณเดชน์ด้วยเพราะสิบหนูสิบแปดพี่หมากสิบเก้า คุกรุ่น
คำว่าโอ้โหจริงหนูก็ถามณเดชน์ว่ามันคืออะไรเหรอ
ก็คือแฟนคลับ anti fan ค่ะ ที่เข้าไปเขียนในอินสตาแกรมแม่แก้วแบบ ไม่
พูดจาไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือสิ่งที่แม่แก้วพูดอโหสิให้ค่ะ
แต่ที่เหลือหนูว่าไปถามพี่ณเดชน์ดีกว่าค่ะ
มีทั้งเรื่องที่ความรักที่คุณแม่บอกว่าอยากให้ปล่อยเป็นเรื่องของลูกลูกอะไรจัดการกันต่อไป
อืม ไปถามพี่ณเดชน์ดีกว่าค่ะ คือหนูก็ หนูก็เอาจริงหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
แต่ว่าให้พี่ณเดชน์ตอบแทนแม่แก้วดีกว่า

คือสำหรับย่านะคะใครที่รู้จักหนู

ใช่งอนแล้วมันเสียเวลาจริงค่ะ

ก็ก็โอเค แต่ตอนนี้มีการพูดคุยกันบ่อยไหมครับย่า
บ้างค่ะ ถ้าแต่ว่าก็คืออย่างที่หนูเคยบอกตอนนู้นค่ะคือ
ค่อยเจอด้วยค่ะ เพราะไม่ได้ทำงานด้วยกัน ถ้าถ้าเจอก็คือคุยตอนที่หนูอยู่ที่งานด้วยอะค่ะ เรียกว่าห่างๆกันหรือเปล่าคะ อืมมันถ้าเรียกว่าไม่ได้เจออะค่ะ มันมันเรียกว่าห่างไหมอะหนูก็ไม่รู้ แต่ในความรู้สึกส่วน
ตัวของเราเรายังรู้สึกว่าพี่ณเดชน์กับเรายังเหมือนเดิมไหมในความ

และกันอะไรอย่างเงี้ย ยังมั่นใจว่าเราสองคน
ไปรอดไหมเอาจริงๆแล้ว เออยังไงยังไงอะค่ะ พี่ณเดชน์ก็จะเป็น best friend ที่ดีที่สุดของหนูอยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่เป็นคนที่ยังไงยังไงเราก็แบบ number one ของเราอยู่ในนั้นค่ะ แต่ที่ผ่านมา
แม่ก็แบบมีความเชียร์มาโดยตลอดแต่ครั้งเนี้ยแม่ถึงขั้นบอกทิ้งแม่พายแล้วเรา มันจะ

แม่จะเชียร์ต่อหรือยังไงหรือจะไปยังไงต่อ หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่สามารถตอบได้จริงๆ เพราะหนูไม่รู้ แต่โดยส่วนตัวเรานี่คือยืนยันว่าความสัมพันธ์เรายังไม่ได้เปราะบาง อืมหนูไม่เข้าใจคำว่าบอบบาง ก็คือเหมือนว่ายังแบบว่ามีปัญหากันยังสะดุดกันอยู่ไม่ อ๋อ

มีลองใช้หรือยังครับย่า ยังค่ะอยู่ในกล่อง ถูกใจไหม เป็นคนชอบถ่ายรูปกล้องฟิล์มอยู่ แต่แต่วันงานพี่เขา
ไม่ได้ไปใช่ไหม ติดติดใจหรือคาใจเลยไม่รู้ ใช่ค่ะ
หนูเหรอคะไม่ก็เพื่อนนักแสดงทุกคนค่ะ เราจะไม่เคยโกรธกันถ้าใครไม่ว่างมา แล้วกับพี่เขาคือติดละคร พี่เล่นถ่ายละครใช่ค่ะ ซึ่งเรารู้รู้อยู่ใช่ไหม
บอกล่วงหน้า รู้รู้ก็แต่เอาจริง ๆ หนูก็บอกทุกคนบอกว่า last minute มากๆจริง เรามีจัดย้อนลงย้อนหลังไหมครับ

ไม่แน่ใจว่าณเดชน์อยู่ในประเทศหรือเปล่านะคะ เดือนหน้า

ว่างก็คงรวมตัวกันอยู่แล้วค่ะ
คือคือคือหลาย

ใช่ใช่ เรียกว่า เอ็น วาย สบายใจได้ใช่ไหมคะ เขาสบายใจกันอยู่แล้ว อืม ยากยากค่ะกังวลไหมว่ากลัวคนจะแบบว่าพอข่าวมันจะทำให้คนไม่อินกับงานแสดงคู่เราต่อไปในอนาคต อืมหนูว่ามันแล้วแต่ว่าละครมากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าสนุกคนก็น่าจะดู ถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ต่อไปย่ามีทางออกไหม

จากความคลุมเครือครั้งนี้ อืม หนูว่าหนูว่า

ถึงตอนนั้นดีกว่า แสดงว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงขั้นต้องคุยกันถูกไหม

ตอนนี้เสื้อเปียกแล้วจ้ะ
ยา
ต้องพี่นะหนึ่งสองเริ่มเริ่มย่าเริ่มเดี๋ยวนะย่าไปไหนนะ
ยาย่ายาย่าก็มีค่ะ ยาย่ามองตรง

ตั้งรัวไว้แล้วกดเลย ที่ต่อเลยน้องที่รัก

เออเออเออยายากล้องพี่
ลูกหันหน้าเลยพี่หน่อยค่ะ
ค้างไว้นะคะลูกค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ค่ะเออ
นี้ อะ insert ค่ะ insert ค่ะ insert ค่ะ
You can't.
จะกรื่องขึ้นเครื่องทั้งนี้
สรุปแล้วค่ะทุกอย่างเครื่องขึ้นอยู่ในการพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะ
นี่สัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดค่ะ
ถ้าต้องคุยกันจริงก็รอให้ถึงตอนนั้นดีกว่า

อย่างไรก็ต้องคุยกันอยู่แล้วค่ะ
在我的心中。

มึงง่วง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Had enough.
Same old.
Same old.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีญาญ่า
เวลามีคน

เรา level it up นิดนึงค่ะ
เราเอาบาร์มาไว้กลางห้างให้ทุกคนค่ะ

และสูงขึ้นด้วยครับปีที่สูงกว่าพี่ครับขอบคุณนะเออยากไหม